มาพร้อมกับอะไรกันเนี่ย
คะเพราะว่าช่วงนี้ถึงเวลาของกิจกรรม
ซุปเปอร์ตำบล
โหบอกเลยนะคะว่าหลังจากที่เราเนี่ยเปิดให้คุณผู้ชม
ได้ส่งของดีประจำตำบลของดีประจำจังหวัดอะไรต่าง
ที่คุณผู้ชมส่งกันมาเยอะแยะมากมาย
มาที่รายการตลอดข่าวของเราแล้วเนี่ยนะคะ
เราก็บอกคุณผู้ชมไปเช่นกันว่า
เราจะนำเรื่องราวของดีประจำตำบลของคุณ
มาบอกเล่าให้คนไทยทั่วทั้งประเทศได้รู้ว่า
ตำบลของคุณสุดเจ๋งจริง
ซึ่งวันนี้ซุปเปอร์ตำบลสุดเจ๋งได้แก่

จังหวัดสมุทรสาครนะคะ
ซึ่งทางตำบลดอนไก่ดีเนี่ยค่ะเขาส่งเครื่องเบนจรงดอนไก่ดีมาให้พวกเราดูแบบนี้
ต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าเครื่องเบนจรงของที่นี่ถือได้ว่าสวยงามและมีเอกลักษณ์อันโดดเด่นของลวดลายค่ะ
คุณผู้ชมดูนะเขานำเสนอเรื่องราววิถีชีวิตความเป็นไทยผ่านเครื่องเบนจรงค์ได้อย่างประณีตสวยงาม
ซื้อเก็บสะสมไว้เนี่ยโอ้โหทรงคุณค่ามากเลยนะคะ แล้วเครื่องเบญจรงค์ของที่นี่ก็มีหลากหลายลวดลายด้วยคุณผู้ชม
ไม่ว่าจะเป็นลายพุ่มข้าวบินลายวิถีไทยลายประเพณีสงกรานลายตลาดน้ำก็มี
แล้วยังมีอีกหลากหลายแบบเลยล่ะค่ะ โอ้แล้วมีลายที่มันเด้งดึงตรึงตรึงตรึงตรึง
นอกจากนี้ค่ะทางรายการของเราก็ยังได้รับเกียรติจากคุณวิชัยแตงเอี่ยมนายกอบตดอนไก่ดีนะคะ
ที่จะมาพูดคุยกับเราด้วยไปฟังเสียงท่านเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายวิชัยแตงเอี่ยม นายกเทศมนตรี เทศบาลตำบลดอนเจดีย์
วันนี้นะฮะผมมาขอประชาสัมพันธ์ นะครับถึงหมู่บ้านเบญจรงค์
ซึ่งจะอยู่ในพื้นที่ของตำบลดอนใจดี
เบญจรงค์ของหมู่บ้านเบญจรงค์ดอนไก่ดีนั้น
การเขียนลายนะฮะการลงสีของเขานั้นนะครับ
ปลานี่ถึงว่าเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านจริง
ตรงนี้นะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องทุกคน
ถ้าผ่านมาแล้วก็มาเยี่ยมชม
หมู่บ้านเบญจรงค์ดอนไก่ดีอำเภอกระทุ่มแบน
จังหวัดสมุทรสาครครับสวัสดีครับ
ขอบคุณท่านนายกอบตดอนไก่ดีมากนะคะ
คุณวิชัยแตงเอียบที่มาเชิญชวนแฟนตลอดข่าว

และนอกจากนี้ก็ต้องขอขอบคุณหมู่บ้านเบนจรงบ้านดอนไก่ดีด้วยนะคะ
ที่ส่งเครื่องเบนจรงสวยแบบนี้มาให้เราในรายการ
ให้คุณผู้ชมได้เห็นและให้ทั้งโลกได้รู้
ตำบลของคุณเนี่ยสุดเจ๋งจริงเลยจ้า